ผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับที่ปฐุมธานี
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีเขาก็ดื่มเหล้าแล้วก็เมานั่นแหละ
ก็มีปัญหาอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งเป็นคู่กรณีกัน
ก็เลยถือมีดถือไปสองเล่มเลยนะ ไปหาเขาที่บ้าน
กะจะขึ้นไปหาเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาเห็นมาเขาก็สวนเลยฮะทีเนี้ย
อืมทีนี้ไม่ใช่หมัดไม่ใช่มีดนะยิงฮะอืม
ยิงสวนใส่ไปสี่นัดเสียชีวิตคาที่นะค่ะแล้วไปมีเรื่องบาดหมาง
หรือว่าโกรธเคืองอะไรกันเนี่ย มีดยังคาอยู่ตรงประตูตรงบันไดเลยอะ
วันนี้เราตามให้นะครับเพราะว่ามีดเนี่ยปลาใส่บ้านทีนึงก่อนด้วย
ก่อนจะพยายามจะบุกขึ้นไปนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น ผู้ที่เสียชีวิตคือนายนิเวศ
พันธวีหรือว่าในไก่อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับเสียชีวิต
อยู่ตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองของบ้าน ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมที่กลางอกหนึ่งนัด
ลิ้นปี่หนึ่งนัดใต้ราวนมด้านซ้ายอีกสองนัดรวมแล้วสี่นัดนะครับ
ข้างศพมีมีดตกอยู่หนึ่งเล่มแล้วก็ตกอยู่บนบ้านอีกหนึ่งเล่ม
หลังเกิดเหตุผู้ที่ก่อเหตุนะครับเป็นเจ้าของบ้านชื่อว่านายสมชายกลิ่นประมูล
เขากับผู้ตายมีปัญหาเขม่นกันมานานนับเดือนแล้วนะ
คาดว่าเมื่อวานนี้นายนิเวศที่บุกมาบ้านเขาเนี่ย
คงจะไปเมามาจากงานบวชแถวบ้านมีงานบวช
แล้วจะมาหาเรื่องมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจาก
ผู้ต้องหากับภรรยาและลูกอยู่กันภายในบ้านแล้วคนร้ายอยู่หน้าบ้าน
ก็คือผู้ตายนะครับซึ่งก็เดินทางมาที่บ้านด้วยอาการเมาสุรา

มือซ้ายถือมีดพกก่อนจะใช้มีดยาวปลาใส่บ้านจนกำแพงเป็นรู
หลังจากนั้นภรรยาผู้ตายก็พยายามเข้าไปห้าม
แขนข้างซ้ายที่ถือมีดพกแต่ว่ารั้งไว้ไม่อยู่
ผู้ตายก็เดินขึ้นบันไดไปชั้นสองของบ้านเพื่อจะไปหาเจ้าของบ้าน
แต่ระหว่างนั้นผู้ต้องหาถือปืนเปิดประตูออกมานะครับ
แล้วก็ยิงใส่ทำให้ร่างของนายนิเวศตกลงมาจากชั้นสองเสียชีวิต
อยู่ที่บริเวณทางขึ้นบันไดซึ่งเขาอ้างว่าเขาก็ยิงใส่
เพื่อป้องกันตัวนะฮะเพราะว่าถือมีดจะพุ่งมาหาเขา ค่ะ
ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลนะนะว่าถ้ายิงสี่นัดขนาดนี้
จะเข้าข่ายการป้องกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ
ข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ที่บ้านพบร่องรอยของบ้านที่ยังพังเสียหายจากรอยกระสุนปืน
แล้วก็รอยเลือดในบางจุด ก่อนที่ญาติผู้ตายจะให้ข้อมูลว่าเมื่อสองเดือน
ที่ผ่านมาผู้ตายเคยถือมีดจะเข้ามาเคลียร์ปัญหากับ
ผู้ก่อเหตุมาแล้วครั้งนึงนะแต่ก็ห้ามกันไว้ทัน
แล้วก็มาเกิดเรื่องอีกครั้งเมื่อวานนี้
แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าตัวเธอกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ ไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุ
จะใช้ปืนยิงแฟนของเธอจนเสียชีวิต
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนจนมา
สังเกตว่าทั้งคู่ไม่คุยกันร่วมสองเดือนพยายามถามอยู่ว่ามีเรื่องอะไรกัน
แต่แฟนก็ไม่บอกจนมาถูกยิงตายนี่แหละ
รับว่าตอนเกิดเหตุพอรู้ข่าวตกใจมาก
แล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือแฟนนุ่มเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ต่อหน้าต่อตานะฮะ
ตอนที่เขาเปิดประตูออกมาแล้วก็ยิงเลย
หนูไม่รู้ว่าเขามีปืนเพราะหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาไม่มีปืน

แบบคือแบบตะโกนขึ้นไปพี่ปืนระวังนะ

ยิงแบบว่าเปิดประตูมาคือแบบยิงไม่พูดไม่อะไรเลยก็ยิงไปเลย
เขายิงเสร็จเขาก็เดินลงมาเขาก็ไหว้แล้วเขาก็เดินไปมอบตัว
ให้ น้องเขาไปส่งที่โรงพักแต่คือเขานี่เขาไม่เล่าเลย
เขาพูดอย่างเดียวว่าคาใจญาติพี่น้องถามก็บอกคาใจคาใจอย่างเดียว
เห็นแค่นี้หนูว่าหนูไปไม่เป็นแล้วพี่
แค่นี้หนูก็แบบว่าไม่มีแรงที่จะเดินต่อไปแล้วอะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ไปพบกับภรรยาของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ภรรยาเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กินกับสามีที่บ้านหลังนี้มานานแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาสามีเองก็เป็นคนเงียบนะไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
กับครอบครัวผู้ตายเองก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะคือไม่อยากจะมีเรื่องอะไรกันมาก
เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านห่างกันแค่หลังเดียวเอง
ทีนี้วันเกิดเหตุเธอบอกว่าตัวเธอสามีแล้วก็ลูกเนี่ยนอนหลับอยู่ในบ้าน
ก่อนที่เธอจะเห็นสามีถือปืนออกไปยิงผู้ตายซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกไม่รู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ
มาก็เห็นแฟนถือปืนออกมาแล้วก็ยิงยิงเลย เขาได้พูดอะไรก่อนหน้านั้นไหม ไม่ได้
ไม่คิดว่ามีปืนด้วยเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามี
ก่อนหน้านั้นก็ทะเลาะกันก็ไม่เห็นว่าเอาปืนลงมา
แต่ครั้งนี้เอาปืนมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
หนูเดินลงมาเห็นศพแล้วหนูก็เลยกลับเข้าไปอุ้มลูก
เห็นว่าไหว้หรือยังไงแต่ว่าเห็นแฟนกำลังขึ้นรถออกมา

ก็เลยถามว่าจะไปไหนเขาเลยบอกว่าจะไปโรงพักไปมอบตัว

แค่นี้ แต่ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาต้องลงมือแบบนี้เพราะอะไร

จากการสืบสวนของตำรวจสพคลองหลวงนะครับ
ผู้ต้องหาอ้างว่าผิดใจกับผู้ตายนะครับ
โดยผู้ตายเนี่ย ผิดใจเขาเรื่องที่เขาไม่ยอมช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องรุ่นน้องคนหนึ่งที่รู้จักกัน
ซึ่งเขาก็พยายามอธิบายแล้วแต่ผู้ตายก็ยังติดใจอยู่
ก็เลยมีเรื่องบาดหมางกันอยู่นานนับเดือน
และข้อหามีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากการตรวจสอบพบว่าปืนไม่มีทะเบียนนะครับ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าซื้อปืนต่อมาจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งเมื่อหนึ่งเดือนก่อน
ตอนนี้กำลังตรวจสอบไปยังเจ้าของปืนรวมทั้งตรวจลายนิ้วมือว่าเคยมีคดีติดตัวหรือไม่
สำหรับนายสมชายพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีคลองหกนะฮะ

คือก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะ
เพราะว่ายิงสี่นัดไง
แม้ว่าจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวแต่ดูแล้วมันยิงถึงขั้นสี่นัด